คุณผู้ชมคะทั่วโลกเขาร่วมรุ้นไปกับเราจริงนะคะ
สำหรับภารกิจที่ช่วยทีมหมูป่าทั้ง สิบสาม ชีวิต

คือต่างชาติเขาช่วยเราเยอะมากนะคุณภาคภูมิ
ส่งนักประดาน้ำแบบโอ้โหมือต้น
ส่งอุปกรณ์ส่งทีมงานส่งความช่วยเหลือมาเยอะ
แล้วสื่อต่างชาติเองก็นำเสนอเรื่องนี้เป็นข่าวหลักเลยนะคะ
เป็นข่าวหน้าหนึ่งเป็นข่าวด่วนตลอดเลยค่ะคุณผู้ชม
เราอยากให้คุณผู้ชมไปดูตัวอย่างหน่อยว่าสื่อต่างชาติ
เขานำเสนอเรื่องนี้ยังไงบ้างนะคะ
ก็รายงานแบบโอ้โหรายงานตลอดนะคะ

พาดหัวข่าวใหญ่ถึงความสำเร็จในภารกิจช่วย สิบสาม ชีวิตทีมหมูป่าออกจากถ้ำหลวงนะคะ

ออสเตรเลียนำเสนอข่าวเรื่องนี้เยอะมาก
เพราะเขาส่งเจ้าหน้าที่มาที่บ้านเราสิบเก้าคนนะคะ
สมทบในภารกิจนี้รวมไปถึงบุคคลสำคัญอย่างคุณหมอแฮริสค่ะ
ผู้ที่ประเมินสภาพร่างกายของทั้งสิบสามชีวิตแล้วก็ให้ไฟเขียว
ปฏิบัติการนำตัวออกมาจากถ้ำได้
เขาก็รายงานข่าวบอกว่าทางหนังสือพิมพ์ออสเตรเลียหลายฉบับเลย
ลงข่าวฉลองความสำเร็จภารกิจนี้ในการช่วย สิบสาม ชีวิตนะคะ

ก็เป็นผู้ผลิตนิตยสารข่าวรายใหญ่ที่สุดในยุโรป
เขาลงข่าวปฏิบัติการนี้ในเว็บไซต์ของเขา
แล้วก็เรียกปฏิบัติการนี้ว่าการปลดปล่อยออกมาจากถ้ำ
ก็พาดหัวข่าวว่าหลังจากใช้ชีวิตอยู่ใต้ดินมานานกว่า สอง สัปดาห์
ผู้รอดชีวิตได้ถูกนำตัวออกจากถ้ำแล้ว
เป็นเว็บไซต์ข่าวก็พาดหัวข่าวว่า
เอกอัครราชทูตกล่าวชื่นชมนักดำน้ำชาวเดนมาร์ก
ในภารกิจช่วย สิบสาม ชีวิตติดถ้ำเนี่ยค่ะ
ก็เป็นสื่อแล้วก็หลายประเทศทั่วโลกจริงนะครับที่ติดตามนะฮะ
อย่างที่อังกฤษครับ ขณะที่อังกฤษเนี่ยกำลังมีข่าวใหญ่อย่าง
รัฐมนตรีต่างประเทศอยู่ดีก็ประกาศลาออกแบบฟ้าผ่านะฮะ
หรือว่าการแข่งขันฟุตบอลโลกที่ทีมชาติอังกฤษก็ไปถึงรอบรองชนะเลิศอยู่แล้วเนี่ยนะ
แต่ปรากฏว่าข่าวที่ครองพื้นที่หน้าหนึ่งในหนังสือพิมพ์อังกฤษก็คือข่าวดีของไทยนะ

เรื่องสิบสามคนในถ้ำหลวงเนี่ยนะครับ
ก็ลงพาดหัวข่าวบอกว่าสิบสามชีวิตติดถ้ำหลวงถูกช่วยออกมาจากถ้ำแล้วนี่
ที่สหรัฐนะครับในช่วงที่ไทยปฏิบัติภารกิจได้สำเร็จ
เป็นช่วงที่หนังสือพิมพ์เขายังไม่ผ่านกระบวนการผลิตนะครับ

ก็ติดตามข่าวภารกิจช่วย สิบสาม ชีวิตในถ้ำหลวงมาโดยตลอด
แล้วก็ลงข่าวหน้าหนึ่งอัปเดตความคืบหน้าที่ประเทศไทยอยู่หลายวันด้วยกัน
ภารกิจช่วย สิบสาม ชีวิตที่ถ้ำหลวงในไทยอย่างเหนียวแน่นนะครับ
โดยได้พาดข่าวเป็นพาดหัวใหญ่นะครับ

หลังจากทราบว่าหมูป่ากลุ่มสุดท้ายถูกนำตัวออกมาจากถ้ำหลวงได้สำเร็จ

เป็นแฮชแท็กที่ได้รับความนิยมบนโลกทวิตเตอร์มากเลยนะคะ
เวลามีการนำเสนอข่าวเรื่องนี้เวลามีการทวิตข่าวเรื่องนี้
เขาจะมีแฮชแท็กฮูย่าตลอดเลย